คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะจะมีงานประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลก
นายกัมพลวัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
แล้วก็วันนี้ค่ะช่วงเย็นประมาณ สิบหก นาฬิกานะคะ
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องค์คมนตรี
รักษาการประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานนี้
ดังนั้นบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มงานในช่วงบ่ายนี้เป็นอย่างไร

จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสุพัตราศรีปัชชิม
รายงานจากสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะครับวันนี้นะคะใน ช่วงบ่ายค่ะ เชิญค่ะ
คนสำคัญทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวนมากจะเดินทางมาร่วม
การประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลกในครั้งนี้ค่ะ
งานประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลกนายกัมพลวัชรพล
และเปิดพิพิธภัณฑ์กัมพลวัชรพลณสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
โดยจัดขึ้นบริเวณโถงชั้นหนึ่งอาคารหนึ่งสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
นายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ได้รับประกาศยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
เป็นคนไทยและคนเอเชียเพียงคนเดียวในครั้งนี้ค่ะ
ที่ได้รับการประกาศให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ในวาระเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการ
โดยท่านเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษา
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในพื้นที่ห่างไกล
เพื่อให้เด็กมีการศึกษาที่ดีขึ้นค่ะ
ในวาระเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการ
ที่นายกัมพลวัชรพลได้รับยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐยังได้สารต่อปณิธานของท่าน
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มขึ้นอีกสิบโรง
จากเดิมที่มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง โรง

จะทำให้มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงค่ะ
เป็นผลงานที่ ที่ค่อนข้างจะประจักษ์กันไปทั่วอยู่แล้วนะครับ

ด้วยความที่คุณกัมพลเป็นคนที่ด้อยโอกาสทางด้านการศึกษา

พอท่านโตมาแล้ว สิ่งที่ท่านอยากจะมอบคืนให้กับสังคมตรงนี้
ก็คือเรื่องของการศึกษาอยากให้เด็กๆมีโอกาส

เพราะ ท่านเองเนี่ย อยากจะเรียนแต่แต่ ไม่มีกำลังที่จะไปเรียนในตอน

พอโตมาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ก็เลยอยากจะตอบแทนสังคมตรงนี้ครับ

เมื่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องค์คมนตรี
รักษาการประธานองค์คมนตรีผู้แทนพระองค์
เดินทางมาถึงยังสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ประธานกรรมการบริษัทวัชรพลจำกัดและครอบครัว

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวัชรพลจำกัด
มอบพวงมาลัยแด่ผู้แทนพระองค์
โดยในช่วงพิธีคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ในฐานะประธานคณะกรรมการแห่งชาติ
ว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ

กล่าวประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลก

กล่าวประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลก

หลังจากนั้นก็จะมีการเปิด
พิพิธภัณฑ์กัมพลวัชรพล
ซึ่งอยู่บริเวณชั้นสามของอาคารค่ะ
และในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
จะแสดงปราธกฐาเรื่องชีวิตผลงานของ

สดุดีนายกัมพลวัชรพลนะคะ
และในช่วงสุดท้ายก็จะเป็นการขับร้องเพลง
นกขมิ้นค่ะซึ่งเป็นบทเพลงโปรดของ

โดยนักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน

เป่าขลุยบันเลงเพลงนกขมิ้นไปด้วย

สุพัตราศรีปัชชิมข่าวไทยรัฐทีวี

ขอบคุณคุณสุพัตรานะคะ